เอาละครับมาดูดราม่าเรื่องตากข้าวมันมีออกมาทุกวันทุกวันเพราะช่วงนี้ชาวนายังตากข้าวอยู่
ผมเชื่อและตัวผมเองส่วนตัวนะส่วนตัวนะ ผมเห็นใจเหมือนกันนะชาวนาเนี่ยว่าเขาต้องตากข้าว
แต่อันเนี้ย ไม่น่ารัก บอกเลยว่าไม่น่ารัก เพราะว่าเอาไม้ไปติดตะปู วางเอาไว้ในที่ตากข้าวการรถเข้าไป อื
เมื่อสักครู่นี้นะครับตรงรูปกับมันก็คือตะปูครับตอกใส่ไม้แล้วนำด้านแหลมขึ้นซะด้วยเจตนาเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นะครับมาวางเป็นแถวกั้นที่ตากข้าวเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้รถเนี่ยเข้าไปเหยียบข้าวของเขา
นับดูแล้วตะปูน่าจะหลายสิบตัวครับเจอแบบนี้
อันตรายหากรถมอเตอร์ไซค์มาเหยียบแล้วล้มล่ะล้มแล้วไปเจอตะปูเสียบเข้าล่ะ
เลือดได้ตกยางได้ออกชายคนหนึ่งครับนำภาพมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
ระบุข้อความว่าทำน่าเกลียดมากนะฮะตากข้าวขวางทางแถมทางโค้งอีก
แล้วยังมาวางตะปูไม่ให้รถผ่านอีกดูเอานะพี่น้องเสียเวลาถอยรถกลับ
ไปเส้นอื่นพร้อมกับบอกพิกัดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในจังหวัดขอนแก่น
ชายผู้โพสต์ยังบอกอีกนะครับว่าหลังเกิดเหตุนะฮะเจอเหตุการณ์แบบนี้จึงไปบอกผู้นำหมู่บ้าน
แล้วว่าการตากข้าวแล้วเอาท่อนไม้ติดตะปูมาวางกั้นแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ
ปรากฏว่าผู้นำหมู่บ้านกลับนิ่งเฉยแถมยังประกาศผ่านเสียงตามสายว่า
เห็นใจชาวนาด้วยเด้อ ตากข้าวแค่ปีละครั้ง นะฮะคนละความรู้สึกกัน
ประเด็นนี้กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าแค่นำข้าวมาตากบนถนนสาธารณะ
ก็มีความผิดแล้วนะคุกสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
แต่นี่ยังกล้าเอาไม้ติดตะปูมาวางเอาไว้ อาจเกิดอันตรายกับรถที่สัญจรผ่านไปมาแล้วครับ
มันจะจะทำยังไงจะรับผิดชอบกันยังไงแต่ส่วนหนึ่งก็มีผมบอกแล้วคนเห็นใจก็มี
เห็นใจก็เลยเรียกร้องบอกว่าหาทางออกให้หน่อยสิครับ
หน่วยงานราชการว่าจะทำยังไงกันดีชาวนาชาวนาตากข้าวกันปีละครั้งฮะ